ให้นำทั้ง สิบสาม ชีวิตในถ้ำหลวงนั้นออกมาให้จง
คือวันนี้เราได้เห็นรอยยิ้มของคนไทยมากขึ้นนะ

วันนี้ยิ้มตาแตกไปหลายทีแล้วแหละวันนี้นะคะมีความสุขจริงนะคะ
คุณผู้ชมค่ะอย่างที่บอกไปกันนะคะ
หลายความคิดเห็นเหลือเกินนะคะส่งมายังให้กับสิบสามชีวิตค่ะ
คนบันเทิงเองก็เช่นเดียวกันส่งความห่วงใยมาด้วยนะคะ
เคยบอกว่าถ้าน้องออกมาจากถ้ำได้นะจะมอบรองเท้าเบอร์สิบของเขาเองนี่แหละ
ได้จะให้น้องไปเลยเลยนะคะแต่ว่าล่าสุดค่ะคุณ
หนุ่มเกรทเปิดเผยผ่านไทยรัฐทีวีแบบนี้นะคะว่านอกจากเรื่องสตันเบอร์สิบที่จะให้แล้วเนี่ย
ก็เตรียมพาทีมฟุตบอลของที่ตัวเองเล่นอยู่นะ
ส่วนเรื่องสัญญาที่พี่บอกไว้
เรื่องรองเท้านะครับแล้วก็เรื่องที่จะไปเตะฟุตบอลด้วย
ตอนนี้ก็อย่างแรกเลยอยากให้น้องทุกคนกลับออกมา
แล้วก็ดูแลร่างกายตัวเองให้แข็งแรงนะครับ
ขอให้ฟื้นฟูสภาพจิตใจกลับมาโดยเร็วนะครับ
พี่ไม่ลืมสัญญาแน่นอนเดี๋ยวเจอกันครับ
นี่ค่ะเป็นคลิปที่คุณเกรสส่งมาให้นะคะ

ด้านครอบครัวอีกหนึ่งครอบครัวค่ะกายฮารุ
ก็ขอส่งความยินดีผ่านอินสตาแกรมนะคะ
ด้วยคลิปวิดีโอลูกทั้งสามคนสวมชุดสีเหลืองแบบนี้
พร้อมกับชูกระดาษเขียนข้อความว่า

กลับบ้านนะครับ กลับบ้านนะคะ

ไนร่ารู้งานสุด เก่งที่สุดเลยนะคะด้านนักแสดงหนุ่มคุณเป้อารักษ์ค่ะก็ขอแสดงความยินดีด้วยเหมือนกัน เก่งมาก
ผ่านรายการบันเทิงไทยรัฐนี่แหละค่ะพร้อมทั้งชื่นชมเจ้าหน้าที่ของไทยแล้วก็ต่างชาตินะ
ที่ร่วมมือกันปฏิบัติภารกิจจนสำเร็จค่ะเช่นเดียวกับคู่รักพุทธจุ๋ยค่ะ
ขอเอาใจช่วยภารกิจพาน้องๆกลับบ้านอย่างปลอดภัยด้วยค่ะ
วัวที่ ดีใจนะครับที่เจอทีมหมูป่าแล้วสุดยอดเลยนะครับ
น้องๆเขาคงเหนื่อยมากๆแต่ว่า คนไทยแล้วก็ทั้งโลกเลยเรียกว่าช่วยกันตามหา
ครั้งนี้ดีใจมากๆกับทุกครอบครัวที่ได้รับน้องๆกลับบ้านครับ
ก็ขอบคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกๆคนนะครับ
ที่ปฏิบัติภารกิจมาตลอด สิบ วันที่ผ่านมานะครับ

หลังจากนี้น้องๆทีมหมูป่าแล้วก็โค้ชนะครับ
ขอให้กลับออกมาอย่างสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ใช้ชีวิตต่อไปนะครับ

เราสองคนนะคะส่งกำลังใจให้ค่ะ